เรื่องที่ผู้หญิงอยากจะรู้และผู้ชายก็ศึกษาได้นะครับ
สวัสดีครับ นายแพทย์อรัญ ไตรตนนท์เจ้าของเพจอรัญ ไตรตนนท์โต๊ะทำงานครับ
เนื่องจากว่าหมอสูเนี่ยเป็นวิชาที่ดูแลสองชีวิต
ก็คือดูแลทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูก
การที่เด็กคนหนึ่งเกิดมาอย่างสมบูรณ์แบบและปลอดภัยมันเป็นความสุขครับ
คะหมอคะ หนูมีเรื่องสงสัยอยากถามหมอคะ ก่อนตรวจภายในต้องโกนขนบริเวณน้องสาวจริงไหม คือไม่ต้องครับ เพราะเวลาคุณหมอตรวจเนี่ยไม่ได้สนใจบริเวณนั้น
คุณหมอจะตรวจเข้าไปภายในไม่ต้องแวกมาก่อนก็ได้ครับ
ที่ห้ามมีเพศสัมพันธ์ก่อนการตรวจภายใน คำแนะนำคือจริงๆแล้วควรจะงดประมาณสัก สองถึงสาม วัน
เนื่องจากว่าการมีเพศสัมพันธ์ก่อนมาตรวจกับหมอสู
ครับ อาจจะมีบาดแผลเช่นร่องรอยฉีกขาดคราบเลือด
หรือว่ามีน้ำอสุจิอยู่ข้างใน
ทำให้การตรวจภายในเนี่ยตรวจผิดพลาดได้ครับ
เป็นคำถามที่สุภาพสตรีที่แต่งงานแล้ว

ความจริงก็คือบริเวณในช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ย
มีกล้ามเนื้อเหมือนกับกล้ามแขนเราอย่างเงี้ยครับ

ขึ้นอยู่กับสรีรวิทยาของแต่ละคนด้วยนะครับ การคลอดธรรมชาติทำให้น้องไม่ฟิตจริงหรือเปล่า
บางคนอาจจะเชื่อว่าทำให้ช่องคลอดเนี่ยหย่อนคล้อย
แต่ในความเป็นจริงไม่ค่อยมีปัญหามากนักนะครับ
เพราะว่าหลังคลอดเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะมีการปรับสภาพ
ทำให้ช่องคลอดของคุณแม่เนี่ยกลับไปเป็นเหมือนเดิม
การกระแทกแรง หรือใช้สายฉีดน้ำแรงทำให้พรหมจรรย์ขาดจริงหรือไม่ ในทางทฤษฎีเนี่ยอาจจะเป็นไปได้
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมักจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ

แล้วก็การขี่จักรยานเนี่ย การกดเบียดเนี่ยเป็นเพียงภายนอก
คงไม่ได้มีอะไรสอดใส่เข้าไปข้างใน
ดังนั้นการออกกำลังกายเยอะๆอาจจะไม่เกี่ยวกับการขาดของยอดพรหมจารีครับ
การตรวจภายในทำให้เสียบริสุทธิ์จริงไหม
เนื่องจากการตรวจภายในเนี่ยต้องมีการใส่นิ้วของคุณหมอ
แล้วก็เครื่องมือที่ลักษณะคล้ายๆปากเป็ดเข้ามาในช่องคลอด

จะทำให้เยื่อพรหมจารีเนี่ยฉีกขาด
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมีอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กมาก
แต่มันก็แน่นอนว่าเชือกพรหมจารีเนี่ยฉีกขาดไปเล็กน้อย
การที่หนูพุงไม่ยุบสักที มีโอกาสแค่ไหนที่หนูจะมีเนื้องอก
ผู้หญิงมากมายสงสัยว่าหน้าท้องที่ยื่นๆเนี่ยเป็นเนื้องอกหรือว่าอ้วน
ความเห็นส่วนตัวเนี่ยไม่สามารถตอบได้หรอกครับ
ก็แนะนำว่าควรต้องอัลตราซาวด์ดูว่าหน้าท้องยื่นๆเนี่ยเป็นไขมันหรือว่าเป็นเนื้องอก
ซึ่งร้อยละสิบเท่านั้นที่มีเนื้องอกอีกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมักจะเป็น
ความอุดมสมบูรณ์ของคนไข้เองค่ะ นับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดช่วยให้หนูไม่ท้องจริงหรือเปล่า

แต่ว่าอัตราการตั้งครรภ์เนี่ยสามารถเกิดได้ถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งถ้าในปัจจุบันนี้เราสามารถเข้าถึง
ยาคุมกำเนิดถุงยางอนามัยยาฝังคุมกำเนิดเนี่ย
ผมแนะนำว่าใช้วิธีอื่นจะดีกว่าครับ
เครื่องดื่มประเภทนมเปรี้ยว ช่วยทำให้น้องสาวไม่มีกลิ่นจริงหรือไม่
ทางการแพทย์จริงๆแล้วอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวมากนักครับ
เนื่องจากว่าลำไส้จะย่อยนมเปรี้ยวจนไม่เหลืออะไรเลย
ดังนั้นกว่าจะไปถึงบริเวณช่องคลอดเพื่อไปฆ่าเชื้อในช่องคลอดเนี่ย

การกินนมเปรี้ยวจะช่วยให้น้องสาวมีกลิ่นลดลงหรือไม่
จริงๆแล้วไม่ค่อยเกี่ยวกันครับ ยาอกฟูรูฟิตมีผลกระทบต่อการเสี่ยงเป็นโรคม
ปัจจุบันในโลกออนไลน์มีการซื้อขายยาอก ฟูรู
เดี๋ยวนะอกฟูรูฟิตมากมายครับ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยยาพวกนี้จะประกอบด้วยสารสเตียรอยด์และก็ฮอร์โมนเพศหญิง
จึงทำให้คนไข้ที่รับประทานยากลุ่มนี้เข้าไปเนี่ยเกิดอาการซู่ซ่าในร่างกาย
เต้านมเพิ่มขนาดนิดนึง มีความชุ่มชื้นในช่องคลอดมากขึ้น
จึงอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกว่ามันดีขึ้น
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในทางการแพทย์อาจจะไม่ค่อยแนะนำมากนัก
การได้รับฮอร์โมนเข้าไปหรือสเตียรอยด์เข้าไปเนี่ย
อาจจะไปกระตุ้นให้เกิดมะเร็งบางชนิด หรือว่าอาจเกิดโรคบางอย่าง
สำหรับผู้ที่จะใช้ยากลุ่มนี้ควรจะมีสูตินรีแพทย์สักท่านหนึ่ง
ขอให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดครับ บริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์

โดยเฉพาะกลุ่มที่มีคู่นอนหลายคนเนี่ย
ก็จะมีคำถามว่าแล้วผู้หญิงที่บริสุทธิ์เลยเหมือนแม่ชีอย่างเงี้ยครับ

เนื่องจากว่าการเกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ย
ถ้าในครอบครัวเป็นโรคมะเร็ง หนูจะเป็นด้วยหรือเปล่า
จริงๆแล้วมะเร็งบางชนิดเนี่ยถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นะครับ
แต่ว่าจะปรากฏอาการเมื่ออายุถึงวัยหนึ่งเท่านั้น
ก็จะมีมะเร็งอยู่สี่ชนิดที่มีความสัมพันธ์กัน
ได้แก่มะเร็งรังไข่ มะเร็งเต้านม มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก และมะเร็งลำไส้ครับ
ถ้าคุณมีญาติที่เป็นมะเร็งสี่อย่างนี้
ควรจะรีบไปพบแพทย์ แล้วตรวจคัดกรองว่ามีโรคมะเร็งกลุ่มนี้อยู่หรือเปล่า ล้างน้องสาวสะอาดแค่ไหนถึงเรียกว่าพอดี
สำหรับสุภาพสตรีบางท่านทำความสะอาดน้องสาว อย่างยอดเยี่ยมจะปลอดภัย
จริงๆแล้วเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ

ควรจะมีแบคทีเรียแลคโตบาซิลัสอยู่บ้าง
เนื่องจากว่าต้องใช้ในการเป็นกลไกป้องกันการติดเชื้อบางชนิด
ในกรณีที่สวนล้างด้วยน้ำยา

จะทำให้เราสูญเสียแบคทีเรียและบาซิลลัสชนิดดี
ทำให้แบคทีเรียชนิดก่อโรคเนี่ยมันเติบโตขึ้น
จนกระทั่งเกิดโรคในช่องคลอดได้ครับ
สถานภาพสมรสสัมพันธ์กับการเป็นมะเร็งหรือเปล่าคะ
สุภาพสตรีที่มีสามีแต่งงานแล้วมีลูกเนี่ย
การตั้งครรภ์เนี่ยจะทำให้รังไข่ได้มีการพักผ่อนประมาณ เก้า เดือน

ดังนั้นแผลที่บริเวณผิวของรังไข่เนี่ยจะน้อยกว่าผู้หญิงที่ยังไม่เคยมีลูก
คนไข้ที่มีลูกแล้วเนี่ยจะลดโอกาสการเกิดมะเร็งรังไข่ครับ
ปัจจุบันในตำราแพทย์เขียนแล้วครับว่า
ผู้หญิงที่มีลูกเนี่ยมีโอกาสเกิดในรังไข่น้อยกว่าผู้หญิงที่ไม่เคยมีลูกครับ
ดังนั้นก็ขอเชียร์ให้สาวๆแต่งงานและรีบมีลูกกันนะครับ
ฝากถึงผู้หญิงที่กลัวการตรวจภายในหน่อยค่ะ
โรคทางนรีเวชนะครับหลายๆโรคเนี่ยถ้าเรารู้ได้เร็วมันสามารถรักษาได้
แม้แต่มะเร็งก็ตาม คือถ้าเกิดคนไข้เนี่ยมาตรวจตั้งแต่สัก สาม ปีที่แล้ว ห้า ปีที่แล้ว
แล้วรู้ว่าโรคที่เขาเป็นเนี่ยมีขนาดเล็กๆเนี่ย หลายๆท่านจะรักษาหาย
ถ้ามาพบคุณหมอได้เร็วๆ ตั้งแต่ระยะเริ่มเริ่มต้นเนี่ยโอกาสหายมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าเกิดมะเร็งมีการกระจายเกิดขึ้นแล้วโอกาสหายเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับผม
ดังนั้นจึงอยากจะเชิญชวนผู้หญิงทุกคนนะครับ
ควรเข้าพบหมอสูตินรีแพทย์

ถ้าตรวจแล้วปกติเป็นโชคดีไป

ก็จะป้องกันความทุพพลภาพในอนาคตได้นะครับ
โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีลูกน้อยนะครับ
จะได้มีความแข็งแรงของร่างกาย

จบแล้วแชร์ได้